จากฝันที่ต้องการให้คนไทยมีความสุขในสวนสนุก
กลายเป็นจริงกับสวนสยามโลกแห่งความสุข สนุกไม่รู้ลืม
แต่สี่ทศวรรษดินแดนแห่งความสุขแห่งนี้
ฝ่าวิกฤตมากมาย จนเจ้าของเกือบถอดใจขายกิจการทิ้ง
คือช่วงนั้นที่บอกเรามีปัญหาเรื่องการเงินด้วย
แล้วก็มีข่าวออกมาค่อนข้างเป็นภาพลบของสวนสยาม

เพราะว่าพอมีปัญหาแล้วแทนจะมีใครมาช่วยก็มีแต่คนซ้ำซ้ำซ้ำ
แกก็เริ่มเสียใจว่าเออไม่ทำก็ได้
อะไรคือเหตุผลที่ทำให้สวนสยามยืนหยัดมาถึงทุกวันนี้
ติดตามหลักการบริหารงานของสิทธิศักดิ์เหลืองอมรเลิศ
ในถอดสูตรไทยรัฐนิวส์โชว์วันอาทิตย์นี้